คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปช่วงนี้เนี่ยนะ
ระคังวิวามันก็ลั่นดังกริ้งกริ้งกริ้งกริ้งกันเต็มไปหมดเลยแห
อีกหนึ่งคู่ค่ะที่เตรียมจะเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของวงการบันเทิงไปแล้วนะคะ
คุณบีมาติกาค่ะคุณ นี่อยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก นานมากตั้งแต่เด็ก
ว่าแฟนนุ่มไฮโซกรที่คบหาดูใจกันมานี่ก็นานเหมือนกันแปดปี
คุกเข่าขอแต่งงานแล้วนะคะคุณ
โดยมีพี่สาวสุดซีอย่างพี่นุ่นวรนุษย์แล้วก็คุณเจี๊ยบชมพูนุษย์เนี่ย
อยู่ร่วมในโมเมนต์สุดพิเศษนี้ด้วยนะ
ซึ่งนี่แหละค่ะอย่างที่เห็นตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะ

บอกเลยนะคุณว่าโปรไฟล์ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยระดับพรีเมียมเลยนะคะ
เขาว่ากันว่าเป็นทายาทคนที่สี่ในครอบครัวนักธุรกิจ
แววมาว่ามีมูลค่าสูงหลักแสนล้านบาทกันเลยค่ะคุณ
เนี่ยค่ะ เป็นทายาทตระกูลดังขนาดนี้เนี่ย

สินสอดน่ะเรียกแบบพี่จตุรงค์ไม่ได้แล้วนะสองล้านอะ
จะเจ็ดหลักไม่ได้ดิฉันว่าน่ะแปดเก้าหลัก
เก้าหลักแล้วละกันเพราะว่าทายาทหลักแสนล้านขนาดนี้

แต่ว่าเชื่อนะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาคบหาดูใจกันด้วย
หัวใจจริงเพราะว่าระยะเวลานานนะแปดปี
ช่วงอาถรรพ์เจ็ดปีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไงก็แสดงความยินดีกันล่วงหน้าด้วย